สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
อะไรที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้ให้ให้เคร่งครัดเข้มงวดครับ
วันนี้ในการแจ้งความก็จะมีสำนักงานสำนักข่าวอยู่บ้างนะครับที่รายงานอยู่บ้างนะครับที่เข้าข่ายความผิดแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีไปวันนี้ครับ
ถ้าเป็นดิจิทัลเราก็หารือกับกสทชนะครับถ้าเป็นสื่อผ่านทางออนไลน์และเป็นสื่อการรายงานผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเราก็ ประสานจะขอ
ขั้นแรกเราก็เตือนนะฮะแต่ว่าโดนดำเนินคดีเนี่ยต้องโดนแน่นอนนะครับเบื้องต้นเราเก็บหลักฐานนะครับเรารวบรวมหลักฐานแล้วก็ ส่วนจะใช้กฎหมายฉบับไหนเนี่ยก็ต้องดูไปอย่างพรกฉุกเฉินแล้วก็รายงานให้ทางผู้ผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือทางตำรวจเนี่ยได้ได้ดำเนินการต่อไป

วันนี้เราจะพูดคุยกันจากเหตุที่เกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงเช้าก็คือการกระจายหนังสือตราครุฑนะคะแล้วก็บอกว่าจะมีเรียนใช้คำภาษาชาวบ้านกันแล้วกันเหมือนให้มีการตรวจสอบสื่ออยู่ห้าเจ้านะคะหลังจากที่มีการรายงานสดสถานการณ์การชุมนุม ไปในช่วงที่ผ่านมาทีนี้ความเข้าใจก็คือว่าถ้า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะที่เป็นคนเซ็นแต่ว่าในอำนาจนะก็คืออ้างมาตามกฎหมายนั่นแหละแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาอยู่สองหน่วยงานที่จะมีอำนาจในการพิจารณาเรื่องนี้นะคะก็คือ กสทช.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกับอีกหนึ่งหน่วยงานคือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสองหน่วยงานนี้จะไปพิจารณาเนื้อหาที่ Voice ที วี ประชาไทย The Reporters The
Standard และเพจเยาวชนปลดแอก Free Youth เป็นคนถ่ายทอดออกมาคำถามก็คือว่าลักษณะแบบนี้เข้ารัฐประหารแล้วหรือยังถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการประกาศรัฐประหารเพราะว่าลักษณะขั้นตอนแบบนี้มันมีความเข้าใจผิดได้ง่ายนะคะมีความเข้าใจผิดได้ง่ายว่าสถานการณ์ลักษณะแบบนี้ประชาชนต้องทำตัวแบบไหนเพราะว่าถ้าเข้า

คุยกับท่านมาก คุณผู้ชมที่อยู่ในออนไลน์จะจะส่งเสียงเยอะนะคะ
ว่าทำไมสถานีนั้นสถานีนี้ทีวีช่องนั้นทีวีช่องนี้

วันนี้เราจะถามกับท่านนี้ท่านเดียวเลยค่ะ
เราจะคุยกันกับพลโทดรพีรพงศ์มานกิจสวัสดีค่ะ

ค่ะพบกันจังหวะนี้หวัดเสียวดีนะคะ
ก็ไม่เป็นไรฮะเป็นหน้าที่ของเราค่ะ
คือถ้าสมมุติฉันเอาฉันใส่หมวกสื่อถามท่านเต็มที่เลยนะคะ
ว่าคือลักษณะของการพอเริ่มปิดสื่อ
เราใช้คำนี้เพราะเรายังไม่แน่ใจในการตีความว่า
ตกลงอำนาจนี้เพื่อพาไปสู่การปิดหรือไม่นะคะ
แต่ลักษณะแบบนี้ต่อสื่อเนี่ยมันมันคล้าย
คลับคลาที่เราเคยเจออยู่หลายปี
คำถามคือณตอนนี้สิ่งที่กศธชต้องทำ
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเซ็นให้อำนาจแล้วเนี่ย
กศธชต้องพิจารณาอะไรห้าเจ้านี้ก่อนค่ะ
เอ่อ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ปกติเรามีอำนาจของเราอยู่แล้ว
ตามมาตราสามเจ็ดแล้วมันก็มีกระบวนการ
ผมยกตัวอย่างตั้งแต่ตอนที่วิธีพิเศษของท่านประยุทธ์ประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย
เวลาท่านจะดูเรื่องเนื้อหาอะไรที่มันกระทบหรือไม่กระทบเนี่ย
ท่านจะเขียนมาเป็นรายการไม่ใช่ตัวท่านนะฮะ
หมายความว่าองค์กรของท่านเนี่ยจะบอกว่า
รายการวันนี้ช่วงนี้ของช่องนี้ส่อแววว่าจะขัดกฎหมายไหมแล้วให้เรามาพิ
ผมเพิ่งประชุม ทีมงานมาเมื่อก่อนออกมาเนี่ย
บอกว่ารายการนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่กศช.
เป็นอันนี้อันนี้พูดไปเหมือนกับจะปัดออกนอกตัวแต่ไม่ใช่นะฮะ
ข้อเท็จจริงคือว่ามันกลายเป็นว่าอยู่ในสื่อใหม่
ท่านก็ทำท่านเต็มที่อยู่นะครับ
ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยนะคะคือ อันนี้ให้อำนาจสององค์กรไว้
ถ้าสมมุติเราดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันน่าจะไปเน้นออนไลน์มากกว่า
รวมถึงเพจของเยาวชนปลดแอบฟรียูสเนี่ยนะคะ
ทีนี้เรียนถามวิธีคิดก่อนค่ะวิธีคิดเนี่ย

คืออย่างนี้ครับเอาเอามาตรฐานเริ่มจากของเราก่อนนะครับ
ของเราเนี่ยมีกฎหมายชัดเจนอยู่ที่มาตราสามสิบเจ็ดค่ะ
ห้ามนั่นห้ามนี่เช่นห้ามละเมิดเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหาศัตริย์ทรงเป็นประมุขห้ามทำให้สังคมปั่นป่วนวุ่นวาย
อะไรอย่างนี้นะฮะสุขภาพแล้วก็เรื่องของโป๊เปื่อย
ข้อเนี่ยสมัยของท่านประยุทธ์ที่เป็นรัฐบาลพิเศษเนี่ย
เขาบอกสี่ข้อนี้มันเป็นนามธรรมสูง

เขาเลยออกคำสั่งที่เก้าสิบเจ็ด

ซึ่งจะซอยย่อยสี่ข้อให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ตอนนั้นกศธชทำงานง่าย

คำสั่งเก้าเจ็ดร้อยสามเนี่ยมาพิจารณา
ทีนี้กระบวนการพอหลังจากเลือกตั้งเนี่ย
คำสั่งเก้าเจ็ดร้อยสามเนี่ยมันหายไปแล้วนะฮะ

แต่มาตราสามเจ็ดเนี่ยก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว

เพราะเราใช้คือเราไม่ใช้วิธีลงโทษ

อย่างวันพุธนี้ก็จะเชิญสื่อมาอีก
มาพูดคุยกันถึงเรื่องเนื้อหาการออกอากาศ

ผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาตั้งหลักกันยังไง
เพราะว่าการวิเคราะห์เนื้อหาเนี่ยมัน

เรากับสื่อทำงานร่วมกันมานาน
จนกระทั่งมองกันก็จะรู้ใจแล้ว

แล้วเราก็จะวิเคราะห์ความจงใจของเขา

กำกลับมาถึงระยะหนึ่งที่เป็นไม่ใช่มิติทางการเมือง

เอา คอมพิวเตอร์กราฟิกมาช่วยอะไรเนี่ย

เราเชิญมาคุยปั๊บไทยรัฐปรับระบบเลย

ที่เขาลงไปลึกถึงขั้นตัดสินใจได้

เพราะฉะนั้นกระบวนการที่กศชทำมานานแล้ว
มันมีมาตรฐานของมันแล้วมันก็ได้รับความร่วมมือ

มานานจนไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติคือถ้างานหลักเนี่ย
คือถ้าเราดูจากเนื้อหาที่เห็นการ

ตัวเพจที่มีการรวมตัวกัน

คำถามคือว่ามันน่าจะมีปัญหาตรงไหนคะ
คือคือการถ่ายทอด

คือส่วนใหญ่แล้วเนื้อหามันจะไปมีปัญหาตรงไหนคะ
เป็นว่าความเห็นทั่วไปนะครับ

สมมุติคุณไปยืนสัมภาษณ์แล้วไปปล่อยเสียงตรงที่เขาไปละเมิดสถาบัน

อันนี้จะมีปัญหาเพราะว่าไปละเมิดสถาบัน
เนื่องจากว่าคนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยยังรักและปกป้องสถาบันอยู่

ที่สองคุณไปถ่ายรูปเช่นมีรูปของการไปละเมิดสถาบัน
เหมือนกันไปฉีกภาพไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอันนี้คุณต้องระวัง
ถ้าจะมีปัญหามันน่าจะมีตรงนั้นแต่ปัญหาอื่นเนี่ยมันที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องของการถ่ายทอดสด
มันเป็นปัญหาการออกอากาศปัญหาวิธีคิดของโฆษกปัญหาการวางยุทธศาสตร์ของช่อง
อะไรพวกนี้อันนี้คุยที่หลังได้ แต่เฉพาะหน้าระยะสั้นเนี่ย
ต้องระวังไม่ให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแค่นั้นเองซึ่งจริงจริงแล้ว
คนที่อยู่ข้างในบอกอที่มีประสบการณ์เนี่ย กับคนที่อยู่ข้างหน้าน้อง
ถ้าออกไปแล้วประสบการณ์น้อยอะจะพลาดง่ายหรือเปล่ามีมีตัวอย่างฮะ
ผมยังยังดับไว้เลยคือคือพรุ่งนี้ผมเชิญหนึ่งช่องมา
เพราะเขาปล่อยน้องแล้วน้องเนี่ยเพราะเอิญไปถ่ายทอดเสียง
แล้วเสียงเนี่ยมันมีการไปกระทบอยู่นิดหน่อยแต่เสร็จแล้วเขาก็ตัดนะฮะ
มันตัดทันแต่ผมจะเรียนให้เห็นว่าถ้าเรื่องสดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ
กับคำพูดของคนที่รายงานออกไปกับคนที่มาสรุปที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย
มันจะสรุปทิศทางไหนตรงนั้นมันมีปัญหา
วิธีคิดในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะเพื่อปกป้องไม่ให้ตัวผู้พูด
หรือว่าผู้ที่อยู่ในภาพหรือปกป้องสถาบันคะ
ปกป้องทั้งสองฝ่ายคะทั้งสองฝ่ายฮะเพราะว่าทางสถานีเนี่ย
ก็จริงก็คงไม่ได้มีเป้าประสงค์จะไปละเมิดหรือไม่ละเมิด
หรือจะไปอยู่ข้างไหนสถานีนี้ทำตัวลำบากนะฮะ
คือสถานีเนี่ยต้องเป็นกลางแต่บางทีสถานีเสนอออกไปเนี่ย
คนกลุ่มหนึ่งชอบอีกคนกลุ่มหนึ่งก็จะไม่ชอบ
แต่ทีนี้ที่ที่ฉันถามว่าคือเรากำลังพูดถึงเรื่องของการปกป้อง
สดสมมุติเป็นการถ่ายทอดสดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเอาพูดตรงไปตรงมาก็คือทีวีระวังมากเพราะเขากลัวโดนปิดช่องเขาใหญ่ และเม็ดเงินมันสูง เราทราบกัน ว่าทุกคนกลัวโดนปิดช่องทีวี จะระวังมากการเลือกถ่ายทอดสดของทีวีจะระวังมากมากจนแทบจะไม่ได้เห็นอะไรอยู่แล้วนะคะในขณะที่ตอนนี้ที่โดนคือืม ใช่ใช่ใช่ฮะ อออนไลน์ซึ่งคำ

สารถูกกรองแล้วส่งไปยังผู้ฟังเนี่ยผู้ฟังเชื่อถือได้ว่าอย่างน้อยเป็นข่าวที่ถูกต้องอยู่ แน่ๆ แต่ออนไลน์เนี่ยใครก็เป็นสื่อได้ ใครก็เป็นสื่อได้ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยการกรองเนี่ยมันจะน้อยมากมันอยู่ที่วิจารณญาณของคนออกซึ่งไม่เท่ากัน เพราะนั้นผมจึงบอกว่าสื่อออนไลน์จะเสียเปรียบ ก็ไม่ใช่เสียเปรียบดค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอืมิก็แล้วแต่มุมมองนะฮะเพราะนั้นสื่อออนไลน์เนี่ยผู้รับสารเนี่ยจะเสียเปรียบเพราะว่ามันไม่รู้มีคนกรองมาเปล่าวันนี้

เพื่อไม่ให้ทั้งคนถูกละเมิดในส่วนของ สถาบันและคนถูกละเมิดคือคนที่พูด นะคะหรือว่าแสดงกิริยาใดๆก็แล้วแต่คือไม่ว่าใครเนี่ยถ้าไปละเมิดกันเนี่ยดิฉันว่าเชื่อว่าเขากรองอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือว่าถ้ามันมีการถ่ายทอดสดสถานการณ์จริงคำถามคือว่าถ้าเขาถ่ายซึ่งมันเป็นเหตุที่เกิดจริงแล้วเขาต้องโดนพิจารณาว่าผิดด้วยหอืมอืมรือเปล่าคะ อันนี้แล้วแต่บริบทนะฮะคือคือต่อให้เป็นสื่อหลักเนี่ยถ้าไปทำแล้วมันมีปัญหาเนี่ย
แบบไหนคำถามคือคนที่ถ่ายทอดก็ผิดเหรอคะ ไม่ได้ผิดถึงขนาดนั้นนะฮะคือหมายความว่าเราต้องรับผิดชอบก่อนเพราะกฎหมายเนี่ยให้เรากำกับตัวเองเราควรจะต้องรู้ว่ามันมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยง ทีนี้เนี่ยคนที่บกที่ส่วนกลางเนี่ยกับภาคสนามเนี่ยเขาลิงก์กันอยู่นี่กรณีสื่อเก่าอย่างพวกเราเพราะฉะนั้นช่องที ค่ะ

แต่ว่ามีอยู่อันหนึ่งรู้สึกที่เขาเจอปัญหาเขาไปทำทางสื่อออนไลน์แล้วเป็นองค์กรอันนั้นน่าจะต้องคุยกันให้ดี คือคืออย่างนี้ค่ะคือเราเอาอย่างนี้นะคะคือบนพื้นฐานที่เรา เรายืนยันตรงกันคือเราไม่ต้องการให้ใครละเมิดใครทั้งนั้นนะคะ แต่ทีนี้เราเอาเรื่องนี้มาจับตรงที่ว่าคือถ้าสื่อออนไลน์เหล่านี้เนื่องจากเราคงไม่ได้พูดถึง Voice ใช่
แพลตฟอร์มอื่นก็คือรวมแล้วถ้าสื่อออนไลน์ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีส่วนในการจัดฉากหรือว่าจัดตั้ง ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงตั้งกล้องแล้วก็ปล่อยเสียงและภาพเพื่อให้คนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นคำถามคือเขามีส่วนตรงไหน

ทางดีอีเขาใช้วิธีคิด ไม่เป็นไรเพราะเรียนเชื่อว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องคุยเรื่องของบริบททีวีอีกนะคะคือเอางี้เพื่อย้ำอีกทีหนึ่งนะคะคือไม่ว่าใครละเมิดใครก็แล้วแต่ ใช่ทีนี้ฉันก็เลยจะถามว่าในกรณีของเมื่อถ่ายทอดการชุมนุม ไม่ควรมี
แล้วเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกจริง
นะคะสมมุตินะคะสมมุติว่าสิ่งนั้นถูกตีความโดย
กฎหมายอื่นว่าละเมิดคำถามคือความรับผิดชอบต้องอยู่
ที่สื่อซึ่งถ่ายทอดเพียงตั้งกล้องด้วยเหรอคะเราไม่ได้
ถึงกรณีนักข่าวรายงานมีบทบรรยายโดยคนอื่นนะคะ

บอกให้ให้ระวังและมีความรับผิดชอบไงคุณ
เพราะว่าเวลาคุณไปถ่ายทอดตั้งกล้องไว้

สมมุติว่าเป็นคนที่เขา

แล้วไปหมินประมาทคนอื่นเนี่ย

ไม่ใช่สมมุตินะคะถ้าสมมุติมันมีการจะบอกว่าผิดเนี่ยนะ
มันก็ไม่ใช่ว่าผิดกฎหมาย

มันผิดจริยธรรมมากกว่าที่คุณไม่ระมัดระวัง

ดูแลการออกอากาศให้เป็นไปตาม

แม้ว่านั่นคือการถ่ายทอดสดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหรอ ใช่ใช่

เราใช้วิธีคิดของสื่อเก่าได้
เอากรณีการสลายการชุมนุมสั้น
สั้นค่ะเดี๋ยวเราพักก่อนเอาภาพแรกก่อน
ถ้าสื่อตั้งกล้องแล้วเห็น

แล้วเป็นการถ่ายทอดสดนะคะอันนี้สื่อผิดไหมคะ ไม่ผิดเลย
เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วถ้าสมมุติช็อตนั้นคือช็อตที่มีการใช้กำลังกับประชาชนมือเปล่า

แล้วมันแตกต่างอะไรกันกับการตั้งกล้องถ่าย

ซึ่งสิ่งที่พูดถูกตีความว่าละเมิดคะ

คือสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณทำโดยการที่มันเป็นลักษณะ
ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันตัดสินยากนะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในที่ชุมนุม
ทั้งฝั่งของตำรวจทั้งฝั่งของผู้ชมเนี่ย
โทษผู้ประท้วงเนี่ยเขาถูกกระทำอะ
อันนั้นคุณถ่ายไปมันไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่ามันเป็นการถ่ายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เวลาคุณไปถ่ายคำพูดของคนที่เข้าไปหมินประมาท

อันนี้อันนี้สื่อต้องต้องมี
คือสื่อต้องมีเขาเรียกอะไรอะ
คือคุณต้องมีประสบการณ์แล้วคุณก็ต้องเตรียมตัวไว้ว่าเฮ้ยลักษ
เวลาคนอยู่ที่สนามผมเพราะเอิญเคยเป็นโฆษก
ผมเคยเป็นโฆษกมาเป็นสิบปีนะฮะโฆษกวิทยุของกองทัพเนี่ยร้อยยี่สิบห้าสถานีเนี่ย
เวลาผมจะสัมภาษณ์คนผมยังรู้เลยเวลาผมเชิญผมต้องเชิญคู่
คุณต้องรู้ให้ได้ว่าคนนี้โปรกับคนนี้คอน
แล้วให้เขาพูดเท่ากันใช่ค่ะใช่ป่ะฮะ
แล้วเราบางครั้งเรามีประสบการณ์จนกระทั่งรู้ว่า
คำพูดแบบนี้อีกหน่อยจะไปละเมิดคนอื่นปั๊บเราต้องตัดบทหยุดให้ได้
แต่สิ่งนี้มันเป็นเพราะเราเนี่ยเป็นโคศกแล้วเรากำกับอยู่
แต่ถ้าเราบอกเราตั้งกล้องไว้เฉยแล้วกล้องมันลันไปเรื่อย
แล้วไปเจอคนเขาหมินประมาทสมมุติไปหมินสถาบันเขาเนี่ย
ปัญหาคำถามคือว่าเฮ้ยคุณไม่รับชอบเลยเหรอหรือคุณไม่มีทักษะในวิชาชีพเลยเหรอ
ที่จะกรองให้ได้ว่าตรงนี้มันไม่ควรเอาตัวไปใกล้นัก
นึกออกไหมฮะ นี่ชักเริ่มเป็นคำถามที่วุ่นวายเชิงจริยธรรม
มีได้ค่ะคือกำลังคือกำลังจะถามแทนเพื่อนสื่อด้วยกัน
เพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนลงโทษในสิ่งที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจ
ผมถึงบอกไงว่าโทษนะนิดเดียวก่อนนั้น
คือผมถึงบอกว่าอันนี้มันเข้าข่ายว่าผิดไม่ผิด
แต่จริงแล้วในการพินาของกศชเนี่ย
มักจะดูมูลเหตุจูงใจดูภาพกว้าง
เช่นน้องตั้งกล้องไว้สมมุตินะแล้วเพราะเอิญวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
แล้วมันลันไปเนี่ยอันนี้มันไม่ได้ตั้งใจอะไร
หรือน้องเนี่ยคนที่ไปอาจจะขาดประสบการณ์
อันนี้เวลาเรามาพิจารณาเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นความผิดพลาด

เพื่อจะเดาได้ว่าในวินาทีถัดไป จะมีใครพูดอะไรนะคะ
มี ผมเคยเป็นโฆษกผม
เราไม่ได้พูดถึงกรณีเราไม่ได้พูดถึงกรณีเวทีที่เราเชิญคนมาแบบ
เรารู้ว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใครเขามีวิธีคิดแบบไหน

นั้นช่องถึงควรโทษนะไปขัด
อันนั้นคือหมายความว่าช่องเนี่ยจึงต้องมีบรรณาธิการอยู่ที่ส่วนกลางไง
ผมถึงคุยกับช่องว่ามันเสี่ยงมากที่คุณจะ ออนแอร์แบบสด
เพื่อให้ดูว่าอันนี้มันต้องมีการตัดนะไม่งั้นมันจะไปละเมิดเข้า
ละเมิดของธรรมดาเนี่ยไม่เกิดความปั่นป่วนในบ้านเมือง
แต่ละเมิดไปสิ่งที่คนเขายังรักบูชาอยู่มากเนี่ยมันจะทำให้เกิดความขัดแย้ง

คือดิฉันเชื่อว่าคือไม่ควรมีใครละเมิดใครทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับว่าเป็นใครทั้งนั้นนะคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่อันนี้ที่ถามแทนส่วนใหญ่เป็นออนไลน์นะคะ
แต่สิ่งที่หนักกว่านั้นก็คือว่าโทรทัศน์ทำอะไรได้บ้างถ้าไม่อยากถูกปิดช่อง
แล้วก็ทำตามที่วิชาชีพกำหนดไว้ว่าคุณต้องทำสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในส่วนของงานที่งานที่จะต้องพิจารณาเนื้อหาหรือการทำงานของสื่อโดยเฉพาะออนไลน์
ตั้งแต่ออกมาฉบับเมื่อเช้ากับมีการเพิ่มเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน เทเลแกรมอีกเนี่ยนะคะ
ทีวีก็หนักเช่นเดียวกันคือทีวีเราจะนิยามว่าเป็นสื่อหลักหรือว่าเป็นสื่อเก่าก็ได้นะคะ
เรียนทำงานทีวีก็พูดได้เต็มปากว่าเป็นสื่อเก่าแต่ทีนี้คนยังคาดหวังว่าในเมื่อมันยังกินพื้นที่
และมีความเป็นทางการในตัวเองอยู่เนี่ยเขาคาดหวังว่า มันจะต้องถูกรวบรวมจากทุกมิติทุกมุม แล้วก็เพื่อเกิดขึ้นในสื่ออย่างทีวีได้

คือกรอบในการพิจารณาเรื่องนี้เหรอครับ?
ขอกรอบว่าปลิ้นออกทางไหนแล้วโดนแน่คะ
ถูกผลักให้เข้าไปอยู่ในระบบทุนนิยม
แต่สื่อของเยอรมันเนี่ยมันไม่ใช่ระบบนี้

สื่อเยอรมันเนี่ยคนดูเนี่ยนะฮะ
มีจอมีทีวีหนึ่งเครื่องเนี่ยเขาจะเก็บเงินสิบห้ามาร์ค
เอาไปไว้ที่กสทชส่วนกลาง
แล้วกศชก็จะเอาเงินนี้ไปให้ช่อง
เช่นรายการปรัชญารายการศาสนารายการประวัติศาสตร์รายการเด็ก

คนดีไซน์กฎหมายเมื่อก่อนเนี่ยเห็นสื่อเนี่ยเป็นเหมือนขนมหวาน

พอประมูลด้วยเงินที่แพงเนี่ยมันทำให้แต่ละคนเนี่ยแข่งขันกันสูงมาก
เสร็จแล้วถามว่าประมูลเสียเงินตั้งไปหลายล้านเนี่ยนะ
ให้เงินเข้ารัฐเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะฮะเอาเข้ารัฐ
แล้วเขาจะทำไงเขาบอกเฮ้ยโทษนะหรือไปหากินเอง
หากินเองไปว่าไปหาโฆษณาแล้วไปทำรายการเอาเอง
แปลว่าขึ้นกับระบบทุนนิยมแล้ว รายการดีๆ จะมีที่ไหน
เพราะฉะนั้นมันแข่งขันกันเองรายการข่าวเนี่ย
เช่นรายการของน้องนักเรียนที่ถูกครูข่มขืนเนี่ย
ถ้าเป็นเมืองนอกเขารายงานแค่ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนที่ที่ไหนก็พอแล้วแต่ของ
เรานี่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกไปแสดงห้องเชือดไปแสดงวิธีการถ้ากสชไม่ห้ามป่านนี้แสดงลึกลงไปเดี๋ยวครูกอจับขาซ้ายครูขอจับขาขวา
แปลว่าเดี๋ยวนะนิดเดียว แปลว่าถ้าลักษณะนี้คุณอยู่ในระบบทุนนิยมเนี่ย ได้ค่ะ
คุณก็แข่งขันสูงเพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยก็มีความยากลำบาก
เนื่องจากด้านหนึ่งรายจ่ายสูงมากอีกด้านหนึ่งนั้นมันไปขึ้นอยู่กับการโฆษณา
เพราะฉะนั้นการทำเนื้อหาให้ดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวสื่ออย่างเดียว
สื่อมีความสามารถหมดแต่มันถูกบังคับด้วยลักษณะนี้
มันจึงแข่งกันสูงทีนี้คำถามต่อไปเลยที่บอกว่า
กรอบเนี่ยอยู่ตรงไหนผม เรื่องการเมืองเชิญค่ะ
ผมดูมาแล้วกรอบของการเมืองเนี่ย ผมไม่เป็นห่วงเลยนะสื่อเก่าเนี่ย
เพราะเราอยู่กันมานาน ข้อที่หนึ่งเนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ยเวลาคุณพูดเนี่ยนะคุณต้องเป็นกลาง ข้อที่สองเนี่ยต้องมี
เท็จจริงรองรับตัวอย่างเช่นมีบางช่องเมื่อก่อนเนี้ยเคยบอกว่า
รัฐบาลนี้รัฐบาลในกอเนี่ยมีส่วนร่วมในการวางระเบิดที่โคออปสุราษฎร์
แล้วก็ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับอันนี้ถูกลงโทษ
มีความเป็นกลางมีนี่มีนั่นไม่เต้าข่าวมา
นี่คือกรอบมาตรฐานซึ่งสื่อทั้งหมดรู้อยู่แล้ว
วันนี้ไม่ค่อยมีเรื่องการเมืองให้ผมพิจารณาแล้ว
วันนี้กลายเป็นเรื่องของการโฆษณาที่มันหลอกลวงอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็จัดการเข้าไปหลอกลวงผู้บริโภคเอา
เอาอาหารเสริมมากลายเป็นยาซึ่งก็ลดลง
ดรวิรพงศ์ไม่มีแต่ดิฉันมียกตัวอย่างให้ก็ได้ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับที่อยู่ในบริบทการเมืองนะคะ
อย่างสมมุติเราพูดถึงรายการดิฉันได้ค่ะ
อย่างรายการเราเนี่ยเป็นรายการสัมภาษณ์
ซึ่งเมื่อมีข้อขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นข่าวลักษณะของข่าว

ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องย่อมต้องถูกเชิญใช่ไหมคะ

คำถามคือในเรื่องการถกเถียงการเมือง

เราคุยกันผมบอกคุณเป็นโคศก

โปรกับคอนเขาให้

บางทีเราไม่เราไม่ลงไปตีความก็ได้
ให้เขาพูดกันไปแต่ถ้าเขาไม่มาคุณก็ รู้สึกว่าต้องมีอีก ด้านหนึ่งเนี่ย เออ วิธี เพราะฉะนั้น นี่ เป็นการสร้างความสมดุลแปลว่าไม่ลำเอียง เรามีวิธี ที่จะ สร้างความสมดุลได้ระดับหนึ่ง ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่มาคุณก็
หรือไม่ใช่เรื่องคุ้นชินนักที่จะพูดถึงเรื่องของหนึ่งในข้อเรียกร้องสามข้อก็คือเรื่องการปฏิรูปสถาบันคำถามคือเราจะสามารถเปิดพื้นที่

อย่างที่ควรจะเป็นอย่างไรโดยที่ป้องกันการละเมิด
ไม่ให้เปราะบางเกินไปแต่ยังไปต่อกันได้แบบมีอารยะคะ
คือเรื่องนี้นะ จริงๆแล้วมันอยู่ที่กรอบ
ในการวิเคราะห์และคิดของโฆษก

พุธนี้ผมเชิญช่องไปผมจะพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
จะไปฟังเองคืออย่างนี้เอาง่ายนะผมเนี่ยจบปริญญาเอกจากเยอรมัน
ปัญหาอยู่ที่ด้านหนึ่งเนี่ยทุนมันรวมศูนย์ผูกขาด
แล้วทุนรวมศูนย์ผูกขาดในอดีตเนี่ยบางส่วนเนี่ย
ทุนมาบวกการเมืองเนี่ยอันนี้มันเป็นปัญหาแล้วมันเป็นแล้ว
นี่คือทฤษฎีและข้อที่จริงมันรองรับปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เจ้า
ไม่อยู่ที่สถาบันเพราะสถาบันเนี่ยไม่ได้ดำรงไม่ได้มีลักษณะ
คล้ายทุนนิยมและไม่มีลักษณะที่จะไปครองการเมืองโดยตรง
เพราะฉะนั้นนี่คือกรอบคิดกรอบคิดอันนี้แหละมันจะนำคนสัมภาษณ์ว่า
เวลาคุณจะพูดเรื่องพวกนี้คุณจะพูดบนกรอบนี้คุณจะคุณจะรับไหวไหม
หรือคุณจะไปพูดกับคนที่ออกรายการยังไงแล้วบางทีถ้าพูดเนี่ยมันมีความเสี่ยง
คุณต้องคุมความเสี่ยงได้เท่านั้นเองว่าอย่าให้เขาเกินกว่าจุดนี้ถือเป็นการละเมิด
คำตอบคือน่าจะทำได้ ทำได้
ถ้าคุณสามารถควบคุมผลกระทบได้ เดี๋ยวนี้มีตัวอย่างยกให้ฟัง
ว่าสิ่งที่เราพยายามจะทำเพราะเราเชื่อว่าทุกคนต้องได้พูดนะคะ
แล้วก็ไม่ควรจะหลีกหนีข้อเท็จจริงโดยเฉพาะในช่วงของความขัดแย้ง
แต่ประเด็นก็คือว่าจุดที่ท่านบอกจุดเราจุดเดียวกันหรือเปล่า

คือจุดที่เราบอกเนี่ยเราเข้าใจว่าจุดที่เราพูดคือเรื่องอะไร
แต่จุดของเราไม่ตรงกันนะคะ
เหมือนกับเส้นของเราขีดไม่เหมือนกัน
คำถามก็คือว่าคือเรามองแบบนักข่าวนะคะ
คือสามข้อเรียกร้องของกลุ่มชุมนุมเนี่ย
ข้อที่สามมีการพูดถึงเรื่องสถาบัน
ทีนี้ปัญหาที่ฉันเคยเจอยกเป็นรูปธรรม
คือเราได้ให้กรอบแขกรับเชิญไว้เพราะเรารู้ว่าเส้นขีดได้แค่ไหน
ในขณะที่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่า
ในส่วนของคนที่สามารถพูดเพื่อกล่าวหาอีกฝั่งหนึ่ง
โดยใช้เรื่องของสถาบันมาพูดสามารถพูดได้

ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นผู้เรียกร้อง
ความจริงแล้วเขาต้องได้โดยหลักการแล้วเขาต้องได้
พื้นที่ไม่น้อยกว่ากันในการพูดชี้แจง
เพื่อเกิดความเข้าใจผิดหรือเกิดการกล่าวหา
แต่ว่าด้วยกรอบแล้วก็ความไม่สบายใจของสังคม

ถ้ามีการถกเถียงในเรื่องที่ดิฉันเข้าใจว่า
ไม่สบายใจและไม่คุ้นเคยของสังคม

เพื่อความเท่าเทียมและสื่อได้ทำหน้าที่ค่ะ
จริงผมคิดว่ามันต้องดูตรงกรอบก่อนนะฮะ

เราไปคุยกันวันพุธนี้ก็ได้ที่กศช.
เพราะเราจะมีมีการนำเสนอในบทความผมอะ

จะมองว่าสถาบันเนี่ยไม่ใช่เป็นปัญหาในสังคม
ปัญหามันอยู่ที่ทุนรวมศูนย์ผูกขาด
แล้วก็ไปรวมศูนย์สองจุดคือรวมศูนย์เศรษฐกิจและการเมือง

แล้วมันมันอาจจะไม่ตรงกับคนอื่นเนี่ย
มันควรจะไปพูดกันในห้องสัมมนา อืมไม่ได้ค่ะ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
เรียนกำลังจะหมายความว่าถ้ามีคนต้องการพูดถึงเรื่องนี้
อันนี้เราพูดถึงเนื้อหาเมื่อเป็นข่าวนะคะเชิญท่านค่ะ
คือก็ต้องระวังนะฮะว่าอย่าให้ไป หลุดจากกรอบหรือไปละเมิดเข้า
ถ้าพูดพูดในเรื่องอื่นที่ว่าสถาบันเนี่ยมีคุณอุปการณ์ต่อสังคมนะครับ
คนส่วนใหญ่ยังเคารพเทิดทูนสถาบันเป็นอย่างหนึ่ง
และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาจะพูดเนี่ยคุณก็ต้องดูให้ดีต้องกำกับเวทีให้ดีแล้วกัน

เขาไม่ต้องเห็นเหมือนหรือเขาพูดแจกแจงในสิ่งที่เขาคิดเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันได้
แจงแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรืออะไรมันมีความเสี่ยง

ถ้าเขาต้องการพูดเขาพูดได้ไหมคะ

ขัดกับข้อเท็จจริงหรือขัดกับเรื่องแนวคิด

สมมุติคุณไปเอาคนที่อยู่บนเวทีมาแล้วมาพูดเลยเนี่ย

ต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีต้องไปคุยวันพุธดีกว่า
เพราะว่าอันนี้มันหมายความว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขามองแบบนึง
แต่ผมก็เชื่อว่าน้องในสังคมเนี่ยก็มองไปอีกแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหานี้มันมองที่จุดนี้ไม่ได้
อยู่ดีเอามา discuss กันกลางวงเนี่ยบางทีอาจจะมีความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องอีกตั้งเยอะที่จะอธิบายว่าทำไมเด็ก
น้องเหล่านี้จึงเดินทางมาแล้วคิดกันแบบนี้นะฮะ
เรียนได้คำตอบค่ะวันนี้ขอบคุณท่านนะคะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ